ดูเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะที่เราได้เกริ่นเอาไว้ก่อนที่จะปิดเบรก
ผู้ชายคนหนึ่งที่ตกลงไปในถังน้ำโอ้ถังใหญ่มากคุณผู้ชม

แล้วอยู่ในนั้นสองวันสองคืน มีอากาศหายใจเหรอ?
มีไหมคะ คิดว่าจะรอดไหมคะไปดูคำตอบกันค่ะนั่นน่ะสิ
นี่ค่ะเป็นภาพที่มีความหมายกับชีวิตผู้ชายคนนี้จริง
มีคนมาเจอค่ะคุณนัทพงศ์แล้วเจ้าหน้าที่มาช่วยเขาไว้ได้ทันจริง
ถังสูงขนาดนี้คือ ท่วมตัวเราอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าต้องล่วงไปจากข้างบน
ข้างบนแน่นอน ไอ้รูที่มีฝาปิด
ร่วงลงไปจากตรงนั้นแต่คือถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีการส่งเสียงเลย
มาจะไม่มีใครรู้เลยนะว่าเขาอยู่ในนั้นเพราะมันถังมันทึบเลยอะค่ะ
แล้วอยู่อย่างนี้สองวันสองคืนดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าน้ำมันไม่ได้สูงมาก
น้ำมันอยู่แค่เข่านี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย
เขาต้องใช้วิธีปล่อยน้ำออกจากถังแล้วผ่าถังออกมานะคะ
ในน้ำมีในถังมีน้ำประมาณครึ่งขา
แล้วสุดท้ายเนี่ยช่วยออกมาได้ดูสภาพนะคะ
ตอนออกมาเนี่ยคืออ่อนแรงเต็มทีแล้วค่ะนายนรงศักดิ์นิเวสุขติค่ะ
ชาวบ้านหินขาวนะคะตกลงไปสองวันสองคืนอยู่ในนั้น
ชาวบ้านมาเจอชาวบ้านน่าจะได้ยินเสียงอะค่ะอืม
แล้วตามคนมาช่วยอิดโรยหมดแรงเนื้อตัวซีดเลยค่ะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลลูกสาวบอกโอ้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยค่ะ
พ่อตอนนี้ถึงมือหมอแล้วนะคะถึงแม้พ่อจะยังไม่ได้พูดอะไรได้มาก
เพราะว่าพ่อเนี่ยหายไปตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบห้าพ่อบอกจะไปซื้อกับข้าว
จนดึกสองวันผ่านไปยังไม่กลับบ้านเลยค่ะเออ
หายแล้วล่ะอย่างนี้นะไม่สบายใจ
แล้วก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจช่วยกันออกตามหา
โพสต์เฟซบุ๊กอะไรด้วยนะคะเพื่อที่จะตามหาอีกทางหนึ่ง
จนกระทั่งเมื่อเช้านี้มีคนมาเจอพ่ออยู่ในถังน้ำอันนี้ค่ะ
อย่างนี้ พ่อเนี่ย ทำกุญแจตกลงไปในถัง อ่าพอมันตกลงไปกุญแจมันก็มีน้ำหนักมันคงจะลงไปก้นถังอะพ่อก็พยายามที่จะ อยู่อยู่ปากถังใช่ไหม
พยายามจะเอื้อมเอื้อมเอื้อมมือลงไปเพื่อที่จะก้มมุดเข้าไปหยิบไงคะ
โอ้โหดูมือซีดดิ แล้วมันสูงนะคะพอหล่นตุ๊บลงไปขึ้นมาไม่ได้
พยายามจะปีนเท่าไหร่ก็ปีนไม่ได้มันสูงท่วมตัวเรา
ถังสามพันลิตรก็อ่อนแรงหมดแรงอยู่ตรงนั้นนะคะ
วันสองคืนถูกขังอยู่ในถังใบนี้คุณผู้ชม
โอ้โหเป็นเราจะทำยังไงคงต้องทุบทุบแต่ถ้ามันไม่มีคนผ่านมา
ไม่มีคนรู้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แย่เหมือนกันนะคะเนี่ยโชคดีจริงๆค่ะ เคราะห์ดีจริงๆ
ถ้าเป็นชาวบ้านบอกต้องทำบุญนะนะฮะอันนี้ครับเอาไปดูข่าวที่